ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมตายไม่รู้ตัวนี่หนุ่มสวนยางโดนยิงหกนัดร่างพลุนเลยนะ
ใช่ฮะ ดับคาขนำกลางสวนยางเลย
แล้วใครอะที่เข้ามาเจาะยิงแบบนี้รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอศพที่ขนำนี้แหละ
เป็นศพของนายประสิทธิ์ผันแปรจิตอายุสี่สิบสองปีค่ะ
ตายอยู่คาขนำอะโอ้ยตอนเข้าไปเจอศพเนี่ยนะคะ
ขนำนี้อยู่บนยอดเขาหมื่นเห็ดที่ศรีชนนครศรีธรรมราชนะ

ใช่ดูรอยแผลนะที่เขาโดนยิงอะ
โดนยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าท้องสามนัด
แล้วก็ที่ซี่โครงซ้ายอีกสองแขนขวาอีกหนึ่งค่ะ

เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งปลอก
แล้วก็หัวกระสุนหนึ่งหัวตกอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานล่ะค่ะ
ทีนี้นายประสิทธิ์คนนี้เขามีอาชีพเป็นทำสวนยาง
ปกติเขาจะไปนอนในขนำแห่งนี้อยู่แล้ว
ตอนที่กำลังนอนหลับอยู่คนร้ายน่าจะรู้จักกันนะ
อาจจะแอบย่องเข้ามาที่ขนำนี้แล้วรัวยิงหกนัดซ้อน

ตัวคนยิงอะนะไปเจอศพเช้าเมื่อวานค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องลงพื้นที่หาข้อมูลแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ใครคือคนก่อเหตุใครคือคนยิง

แล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เรียกพยานมาสอบ

รวมถึงลุงลุงของคนตายเนี่ย
เป็นคนไปเจอศพเป็นคนแรกเลย

เมื่อช่วงตีสองของวันที่ยี่สิบสี่มกราเนี่ยนะ

อยู่ห่างจากขนำตรงนี้สักประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ได้ยินเสียงไงปั้งปั้งปั้งปั้ง

ไม่ได้สนใจหรอกว่าเอ้ยนึกว่ามีคนมาจุดประทัด
โมงเช้าจะไปหาหลาน
จะไปยืมกันไกลเอามาตัดกิ่งไม้

ปลุกดูอุ้ยเสียชีวิตแล้ว

ยังคิดว่าหลานเป็นลมอะไรหรือเปล่า
แต่พอดูแผลอ้าวมีแผลถูกยิง
สาเหตุเนี่ยลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะคะ

ตำรวจบอกว่าหลังจากที่มืดแปดด้านแล้ว

ตำรวจบอกว่าตอนนี้มันคืบหน้าไปเยอะแล้วแหละ
แต่ยังเปิดเผยรายละเอียดกับนักข่าวไม่ได้

แล้วตำรวจให้ความมั่นใจด้วยค่ะคุณผู้ชม
ว่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้

เดี๋ยวรอตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ